ร้องได้ให้ล้าน ร้อง

คนไม่รักก็คือไม่รัก
ไม่เคยเปลี่ยนมารักกัน
รอเฝ้ารอยิ่งรอยิ่งนาน
ฉันมันก็ไม่ไหว
คนที่รักเธอข้างเดียว
รู้ไหมว่ามันเหนื่อยใจ
หนักเกินที่ได้แต่คอยทุ่มเท ก็เรียกได้ว่าลุ้นกันทั้งห้องส่งนี้เลยนะครับเป็นการฟังเพลงที่แหมค่อนข้างจะเครียดทีเดียวสำหรับคนฟังนะฮะก็อย่าค่ะ
จะให้น้องเขาร้องให้จบเร็วให้มันผ่านเพลงนี้ไปได้เร็ว
ร้องเราเอาแต่เนื้อร้องเป็นสำคัญนะครับในรายการของเรา

โล่งค่ะ แต่ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตื่นเต้นไหมคะ
ทางเราเองคนฟังก็ตื่นเต้น
นี่คุณผู้ชมทางบ้านนี่กำรีโมทแตกไปยังคะเนี่ย

เกร็งไปหมดเหมือนเดินบนเส้นเลือดแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยเลย

ถ้าผ่านเพลงนี้ไปได้นะครับต่อไปเป็นกำไรแล้วนะฮะ
ขอให้โชคดีค่ะอยากให้ครอบครัวนี้ผ่านพ้นความทุกข์ยากไปได้
โดยเฉพาะน้องไอนะ ทำงานเหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน
เสียสละตนมากหนังสือหนังหาไม่ได้เรียนนะคะ
ก็อยากให้สำเร็จนะคะ
วันนี้แหละครับไม่กี่วินาทีต่อจากนี้จะได้รู้กันนะครับ

เพลงที่ห้านะครับเพลงนี้มูลค่าแปดหมื่นบาท
นักสู้ชีวิตของเรานะครับเป็นเพลงเป้าหมายด้วย
ร้องจบไปแล้วนะครับและน้องไอร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ และเพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่น บาท

และเพลงเมื่อสักครู่ที่ร้องจบไปเป็นเพลงที่ห้าก็คือเพลงฝนตกในทะเลของคุณรัชนกศรีโลพันธ์นะครับเป็นเพลงที่ทำให้
น้องไอได้แปดหมื่นนะครับชีวิตมันมีสอง
ด้านอย่างนี้เสมอนะครับมีสุขมีทุกข์คะเคล้ากันไปวันนี้เราสุขเราก็รับความสุข
ทางลัดอีกทางหนึ่งที่มีเกิดขึ้นในรายการร้องได้ให้ล้านของเรา ครับเป็นทางลัดที่ต้องใช้ความสามารถเหมือนกัน นะครับแต่การแข่งขันยังไม่จบนะครับเพราะว่ายังไม่ได้บอกเราว่าหยุดหรือว่าร้องผิด นะครับ เป็นทางรัฐที่มีเกียรติด้วยนะ ค่ะค่ะ ค่ะตอน น้องมาน้องน้องคิดไหมว่าน้องจะทำได้แปดหมื่น น้องคิดว่าอย่างโกโก้เลยได้เท่าไหร่ ไม่คิดค่ะ ก็ประมาณสองหมื่นก็ ค่ะโกโก้แล้วแต่ตอนนี้มันได้แปดหมื่นอย่างที่คิดไว้จริงๆ เพลงสองเพลง ค่ะ
เป็นไง ดีใจมากเลยค่ะ ตอนนี้เหมือนทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะหนูจะมีเงินไปใช้หนี้เขามีเงินไปให้แม่ผ่าตัดมีเงินรักษาพี่ค่ะ เงินก้อนนี้มันเปลี่ยนชีวิตไอและครอบครัวได้ขนาดไหน หนูไม่ต้องเป็นหนี้เขาแล้วค่ะ จะมีกินมีใช้แล้วค่ะ อึดอัดค่ะแม่เครียด การเป็นหนี้มันอึดอัดขนาดไหนคะ
มากเลยค่ะเวลาเขาเดินมาทวงค่ะ เวลาเขาทวงเขาทวงไงคะ แบบบางทีก็มาตะโกนหน้าบ้านเลยค่ะ มีไหม วันเนี้ย นานแล้วนะ
ก็จะพูดอยู่ตลอดเลยค่ะแบบบางทีคนเยอะเลย
แม่ก็ ร้องไห้ อายเขาไม่มีตังค์ใช้หนี้
ทำให้ลูกลำบาก มีจ่ายรายวันไหม ไม่มีค่ะ
เขาไม่เอาดอกแต่ให้ไปใช้ต้นเขาให้ครบค่ะ
เขาก็ใจดีนะก็ถือว่ายังใจดี
แล้วหนี้ที่เป็นที่อยู่เนี่ยที่ค่าเช่าบ้านติดเขาอยู่กี่เดือนแล้ว
เดือนแล้วค่ะแบบตั้งแต่พี่ชายทำงานไม่ได้
แล้วหนูค่อยทยอยจ่ายเข้าไปค่ะ
ก็ถือว่าเขาใจดีนะตั้งเจ็ดแปดเดือนก็ยังไม่ไล่ออก
เดือนสองเดือนนี้เขาอเปหิแล้วมาแล้ว
ขอบคุณด้วยนะคะที่ไม่ไล่ออกให้ไปนอนกันข้างถนน
ไปอาศัยวัดไปอะไรแบบนี้ก็ต้องขอบคุณจริงแหละ
เราก็ต้องพยายามจ่ายเขา เขาเห็นดูรายการอยู่เขาเห็น ค่ะ
โอ้โหเนี่ยอุตส่าห์มาออกร้องได้ให้ล้านเพื่อจะเอาเงินไปใช้หนี้เขาเนี่ย
เขาจะยิ่งภูมิใจว่าเออเป็นมีลูกหนี้ที่เขาอยากจะใช้อะ
เขาไม่มีจริงก็ไม่รู้จะทำยังไง
เรียบร้อยไอเห็นบอกว่าถ้าได้ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้บ้าง
ก็อยากจะไปเรียนใช่ไหมอยากจะไปเรียนอะไรนะ
หนูจะกลับไปเรียนกศนให้จบค่ะ

ขอให้ขนควายนะ ขนควายทำเพื่อตัวเองขอให้สำเร็จ
ตอนนี้เหตุการณ์พลิกผันนะครับกลับไปสู่เรียกว่าความชื่นมื้นความสุข

อย่าว่าแต่แม่เลยเป๊กเองก็ไม่ค่อยเห็นแม่

เมาส์นี่เขามีแปดหมื่นแล้วแม่

เก่งเนอะชื่นใจเนอะแม่เนาะ ชื่นใจครับ
เอาละครับเงินแสนที่อื่นไม่รู้นะครับ
แต่ว่าเงินแสนของเราแลกด้วย
การร้องเพลงที่ถูกต้องเท่านั้นเองนะครับ
ในเพลงที่จะเปิดต่อไปนี้

มูลค่าหนึ่งแสนบาท

ดนตรีประหนึ่งว่าเฉลิมฉลอง โอ้โห
เลิมฉลองในตัวเงินที่เรียกได้ว่าแตะหนึ่งแสนบาท
มาด้วยจังหวะเร็วเลยนี่คือเพลงเร็วเพลงแรก

เคยร้องตามงานนะคะ

เอาแล้ว เอาแล้ว

พี่น้อยขนาดหูไม่ค่อยได้ยินพอบอกหนึ่งแสนโอ้โห

แต่ถ้าร้องผิดแปดหมื่นเหลือสี่หมื่น

แต่ถ้าสำเร็จได้หนึ่งแสน
เอาล่ะอยู่ที่การตัดสินใจของไอค่ะนะครับ

สู้ หรือหยุดครับ
ขออนุญาตค่ะขอถามคุณแม่หน่อย

คิดว่าอยากให้สู้หรืออยากให้หยุด

พี่น้อย อยากให้สู้หรืออยากให้หยุด

พี่โก้อยากให้สู้หรืออยากให้หยุด

ลุกขึ้นแล้วตะโกนดังว่า
อยากให้สู้หรืออยากให้หยุด

ตัวช่วยเหลืออีกหนึ่งแผ่นป้ายที่มีสิทธิ์ใช้นะครับ
ในเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เอาล่ะ เพลงเร็วด้วย ไม่ใช้ด้วย ไม่ใช้ด้วย

เพลงที่หกครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งแสนบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หก เพลง มาครับ สู้ค่ะ
อุ้ว
ภาษาไทยเคยเขียนเรียงความ
ตอนอยู่มสามนะหนูยังจำขึ้นใจ
เขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไร
ให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษ
ก็คิดถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้
เป็นเจ้าเป็นนายนั้นสุขสบายทั้งชาติ
เป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐ
พอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง
ผู้อ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด็ด
แต่มีอีกฝันที่หนูยังเขียนบ่เสร็จ
บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย
อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้
อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครู
อีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย
บ่ฮู้เป็นไงเด้อตั้งแต่ได้เจอกัน
ก็เก็บมาฝันและกล้าบอกเลยว่าใช่
ถ้ามีสิทธิ์พอจะเขียนเรียงความส่งอาย
จะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี
สิบหน้ากระดาษเอซี คงหยุดใจนี้บ่อยู่
ได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต